คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่
เชิญชวนให้คนไทยไปทำงานในต่างประเทศ
มีตำแหน่งดีได้เงินเยอะ
มีในหลายกรณีหลายลักษณะหลายคดีที่เราเคยเล่าไปนะคะค่ะ
ล่าสุดกรมการจัดหางานออกมาเตือนค่ะ
อย่าหลงเชื่อกรณีมีการแอบอ้าง
ชักชวนคน ไทยให้ไป ทำงานที่โรมาเนียก็สามารถที่จะดำเนินคดี กับทา
จริงแล้วไม่มีตำแหน่งดังกล่าวจริงนะคะ
นายอารักษ์พรมณีอธิบดีกรมการจัดหางาน
เปิดเผยว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย
ได้แจ้งนะคะว่าตอนนี้มีในหน้าชาวไทย
อ้างว่ามีบริษัทขนาดใหญ่ที่โรมาเนีย
เช่นบริษัทรอมเพรส บริษัทเออร์เบิลเอสเอและบริษัทเดนบราเวน
มีงานตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด
พนักงานโรงแรมคนงานก่อสร้าง
รอปภมีอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตำแหน่ง
มีโคต้าวีซ่าเข้าประเทศเรียบร้อยแล้วด้วย

ก็ดำเนินการตรวจสุขภาพให้เสร็จสิ้นก็ไปทำงานได้เลย
เรื่องนี้ได้มีการตรวจสอบกันนะคะปรากฏว่า
ไม่มีตำแหน่งงานนั้นอยู่จริง
เหล่านั้นไม่มีนโยบายจ้างแรงงานต่างชาติแต่อย่างใด
รัฐบาลโรมาเนียมีนโยบายเข้มงวดค่ะ
ในเรื่องของการนำเข้าแรงงานต่างด้าว
โดยเฉพาะแรงงานจากประเทศนอกสหภาพยุโรป
ไม่มีการให้โคต้าการทำงานครั้งละเป็นจำนวนมาก
แต่จะมีการพิจารณาอนุญาตให้จ้างงานเป็นกรณีไป
ซึ่งมีอัตราค่าแรงขั้นต่ำประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ
กรมการจัดหางานก็เลยเตือน

ที่ตั้งใจจะเดินทางไปทำงานที่โรมาเนีย

ตรวจสอบข้อมูลให้รอบครอบก่อนตัดสินใจ

จะต้องได้รับการรับรองจากสถานเอกอัครราชทูต
ณกรุงบูคาเรสก่อนนะคะ
สามารถไปสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด
สำนักงานจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ หนึ่งถึง
หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน
ก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลได้ หนึ่งหกเก้าสี่ นะคะ